เชียงใหม่กันเลยนะคะคุณผู้ชมที่เชียงใหม่เนี่ยเขาก็มีการจัดงานกฐินสามัคคีค่ะ
งานนี้พระครูบาลงศพได้มีการแจกเงินให้กับประชาชนด้วยค่ะ เอาไปร่วมบุญอีกที่หนึ่งนะคะ
เห็นไหมกลุ่มชาวบ้านจากหลายหมู่บ้านก็พากันเดินขบวนมาร่วมประเพณีทอดกฐินสามัคคี
มหาทานบารมีปลดหนี้ชาวบ้านเรียกสั้นว่ากฐินโลงทรัพย์
จัดขึ้นเป็นประจำปีนะคะ ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่วัดปางมะกง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่
ชาวบ้านได้นิมนต์พระครูเกษมจริยานุกูลเขมจารีหรือพระครูบาโลงศพท่านเจ้าอาวาสเนี่ยแหละค่ะ
ขึ้นนั่งบนแคร่ไม้สักแล้วชาวบ้านก็เรียกว่ายกแคร่แล้วก็แห่ท่านไประหว่างนั้นท่านก็หวานแบงค์ยี่
โปรยทานนะ โปรยทานแบบแบบสับเออโปรยทานให้กับประชาชนคนเดินเท้า ที่มาร่วมขบวนเนี่ยนะคะ
ไปต่อเนื่องเป็นระยะทางหนึ่งกิโลเมตรจากหมู่บ้านไปยังวัดปางมะกงนี่แหละนะคะ
ซึ่งก็บอกว่าการโปรยทานมันเป็นการให้ทานเป็นบารมีอีกอย่างหนึ่ง
ชาวบ้านผู้ร่วมงานก่อนเนี่ยค่ะคว้าแบงค์ยี่สิบกันไป
หรือว่าถ้ามันร่วงหล่นก็เก็บกันไปเพื่อเป็นที่ระลึก
แล้วบอกว่าจะนำเลขที่อยู่บนเลขธนบัตรนี้นะคะไปเสี่ยงโชคกันด้วย
อะบรรยากาศก็สวยงามแบบนี้มีการรำบวงสวงมีการร่ายรำกันสวยงาม
พูดถึงพระครูบาลงศพกันหน่อยพระครูบาลงศพเนี่ยเป็นพระนักบุญที่ได้รับฉายาว่า
เทพเจ้าแห่งขุนเขานะคะคือท่านเนี่ยได้ช่วยเหลือชาวบ้านด้วยการต่อโลงศพ
นี่ไง แจกให้กับชาวบ้านที่เขายากจน
แล้วก็มอบให้กับมูลนิธิต่างเพื่อไปช่วยเหลือผู้ยากไร้นะคะ
เห็นแบบนี้แล้วใครมีจิตอันเป็นกุศลอยากจะร่วมสมทบทุนอนุโมทนาด้วย
สามารถบริจาคได้นะคะ ร่วมบุญกันได้ค่ะครับ
โอนไปเลยค่ะเข้าบัญชีธนาคารออมสินนะคะ
ชื่อบัญชีวัดปางมะกงเพื่อบริจาคโรงศพ
หรือว่าจะโทรศัพท์สอบถามก่อนก็ได้อยากจะทราบรายละเอียดอื่นนะคะ

ภาพหน้าจอถ่ายภาพหน้าจอเลขบัญชีไว้
ใช่ตัวเลขอาจจะจดไม่ทันถ่ายไว้เลยเผื่อจะส่งต่อให้กับเพื่อนร่วมบุญ
บางคนมัวแต่จดเดี๋ยวจดเลขบัญชีผิด
ถ่ายภาพเอาไว้ก่อนก็ได้สะดวกกว่านะคะคุณผู้ชมร่วมบุญอนุโมทนากันด้วยนะคะ